ก่อนหน้านี้นะคะมีกิจกรรมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์
ตอนนี้เขาเป็นหน้าด่านสำคัญเนี่ยนะคะในการสู้กับโควิดสิบเก้า
ก็คือการปรบมือทีนี้โรงแรมค่ะที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดสุราธานีบอกว่า
ขอเพิ่มกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมได้ไหมเปิดไฟ ในโรงแรมให้กลายเป็นรูปหัวใจแบบนี้
สวยมากเลยนะคะและเขาก็บอกว่ามันเป็นการให้กำลังใจ
ส่งกำลังใจต่อไปยังทีมแพทย์ทีมพยาบาลค่ะเมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะคะ
โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าในสุราธานีค่ะความสูงสิบหกชั้น
เปิดไฟห้องพักทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้องมันประกอบออกมาเป็นรูปหัวใจ
และเป็นทั้งสองด้านของโรงแรมเลยนะบอกว่าสื่อความหมาย เป็นกำลังใจของพี่น้อง
ชาวสุราธานีส่งไปให้ทีมแพทย์ทีมพยาบาลค่ะ
พลังใจครั้งนี้กลายเป็นสีสันยามค่ำคืนนะคะ
ซึ่งชาวบ้านที่ได้พบเห็นก็ออกมาถ่ายรูปแล้วก็ไปแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
นอกจากที่สุราธานีแล้วสงขลาค่ะ
โรงแรมลีกาเดนพลาซ่าใจกลางเมืองหาดใหญ่เลย
สูงสามสิบสามชั้นเขาเปิดไฟห้องพักเป็นคำว่าสู้สู้
ท่ามกลางความมืดมิดความเงียบสงัดของเมืองสงขลา
ขออภัยนะคะใช่ค่ะเมืองสงขลาค่ะ
หวังให้ชาวหาดใหญ่มีกำลังใจผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นคำว่าสู้เนี่ยนะคืนก่อน
เขาก็เปิดไฟเป็นรูปหัวใจชาวบ้านบอกคำว่าสู้สู้เนี่ย
จะเป็นคำสั้นแต่ก็ทำให้หลายคนมีกำลังใจลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง
แล้วก็กลายเป็นจุดเด่นของเมืองหาดใหญ่ไปเลยทำให้ผู้คนต้องถ่ายไว้
เก็บไว้เป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะแหมทีมแพทย์ทีมพยาบาลเห็นก็
เราก็ดีใจนะคะและโดยเฉพาะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
อยู่บ้านอยู่เชื้อเพื่อชาติพูดแบบนี้ค่ะ
กล่อมคุณผู้ชมทุกวัน พูดแล้วก็ทำด้วยนะคะ
คุณผู้ชมไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง
เรานี่แหละเริ่มต้นจากเราเลยนะคะ กิน ร้อนช้อนฉันห่างกันสองเมตรโซเชียล ใช่ ค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญนะคะก็เตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยจากโรคโควิดสิบเก้า